เหตุการณ์ของคุณเนี่ยรอดตายไม่เป็นอะไรแต่เหตุการณ์นี้ตายค่ะ
คนขี่มอเตอร์ไซค์คนนี้เนี่ยนะคะเสียหลักหลุดโค้งตรงสะพาน
แล้วปรากฏไปชนกับกระบะเสียชีวิตเลย มันก็มีคำถามนะว่าเอ๊ะครับ
อันนี้เมาหรือเปล่าลองดูค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมจังหวะทางโค้งลงสะพานมาแบบนี้แล้วรถกระบะตู้ทึบเนี่ย
กำลังขับขึ้นสะพานโอ้ยจังหวะนี้เห็นไหม
รถกระบะตู้ทึบเนี่ยคือเหมือนกับรถขยโยกเลย
เพราะว่ามอเตอร์ไซค์น่าจะเข้าไปข้างใต้อะค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นกลางดึกของวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
มอเตอร์ไซค์นี้เป็นของนายอภิวัฒน์ธัญญานนท์
ซึ่งเป็นเลขามูลนิธิพิริยะไกรเลิกขี่ลงมา
ลงสะพานมาตรงคลองลัดโพถนนเพชรหึงที่พระประแดงสมุทรปราการเนี่ยค่ะ
ส่วนรถกระบะเนี่ยนะคือนายวสันต์รังกสิวิทย์ก็ขับมาแล้วจังหวะที่
รถกระบะเนี่ยกำลังจะขึ้น สะพานมอเตอร์ไซค์เหมือนกับเสียหลักแหละ ครับ
แล้วก็ไปชนแบบเต็มเต็มนะคะ แรงอัดแรงกระแทกทำให้คนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยค่ะแล้วตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบดูหลังจากเกิดเหตุนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เจอทั้งรถทั้งสองคันสภาพพังเสียหายก็ต้องมีการเก็บรวบรวมหลักฐานเอาไว้
เพื่อที่จะดำเนินคดีต่อไป แต่ทีนี้นักข่าวของเราเองก็ลงพื้นที่ในจุดที่เกิดเหตุค่ะ
คุยกับคนขับรถกระบะเหมือนกันก็คือนายวสันนายวสันเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะ
บอกว่าตอนนั้นผมขับรถกลับบ้านบ้านอยู่ตรงซอยเพชรหึงสามสิบสามตรงนี้
พอมาถึงตรงสะพานคลองลัดโพเนี่ยเห็นแล้วแหละว่ามอเตอร์ไซคันที่เขากำลังลงมาจากสะพานอะ
เสียหลักแล้วถลายมาชนหน้ารถผมผมยืนยันเลยนะตอนที่ผมกำลังจะขับขึ้นสะพาน
ผมเองก็ไม่ได้ขับเร็วแล้วผมพยายามเบรกแล้วไม่ใช่ไม่เบรก
แต่เบรกไม่อยู่จริงค่ะ
ตอนชนก็คือผมกำลังขับรถขึ้นมาแล้วก็เขาขับรถลงมา
แล้วเหมือนว่าเขาเสียหลักแล้วก็เลยพลิกคว่ำล้ม
เบรกแล้วแต่เบรกไม่อยู่เขาชนขอบขอบสะพานก่อนเปล่า
อ๋อนี่ไม่แน่ใจครับผม อ๋อมันเร็วมันเร็วมากใช่ไหม
เร็วครับแต่ที่แน่คือมาชนรถผมแล้วมอไซค
แล้วใช่ไหมทีนี้คุณผู้ชมทางครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยก็ได้เข้าไปรับศพของนายอภิวัตที่โรงพยาบาลตำรวจเพื่อที่จะมาประกอบพิธีตามศาสนานะคะมันมีคำถามเหมือนกันถามว่าเอ๊ะวันที่เกิดเหตุน่ะตัวของนายอภิวัตเองดื่มมาหรือเปล่าเพื่อนบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะตัวนายอภิวัตเนี่ยนะ
มาจากงานวันเกิดเพื่อนก็จริงแต่เขาไม่ได้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เลยนะ
ฟังเสียงยืนยันจากเพื่อนนะฮะ ไม่ไม่ไม่ก็เป็นงานวันเกิดแต่กินข้าวกันปกติ ใช่ วันเกิดสมภพเองถูกไหม

ไม่มีเพราะว่าผู้ตายเขาเป็นโรคประจำตัว
เขาจะดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้

นานแล้วแล้วเขาเลิกมานานแล้วด้วย

ก็คือเหมือนกับซื้อข้าวมานั่งกินกันเฉยอะค่ะ
ตัวนายอภิวัฒน์เนี่ยเขาทำงานเกี่ยวกับด้าน
การศึกษาศิลปะแล้วก็ประวัติศาสตร์ไทยนะคะ
ซึ่งเขาก็จะเรียบเรียงตรวจสอบหนังสือ
ที่จะเข้ารูปเล่มจะตีพิมพ์ต่างค่ะ

ครอบครัวบอกว่าเดี๋ยวจะมีการสวดพระอภิษฐรรมศพ
ที่วัดท้องคุ้งสมุทรประการห้าคืนนะคะ